มาทำให้เอ้ยเรา ตกงาน ใช่ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกภายใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะมองย้อนกลับมาถึงวันเนี้ย หลายคนก็กลัวกันช่วง นี้ ค่ะ ค่ะ
ก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยนะคะ แล้วก็ยาวจนมาถึงจนปีนี้เลยที่เรียกได้ว่า
แล้วก็นอกจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่จะลงทุนในเรื่องนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของคน
หรือทดแทน แรงงานหรือว่าทดแทนการทำงานของเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทางพี่น็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น็อต สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ถือว่าเปลี่ยนโลกในในหลาย ๆ ด้านเหมือนกันไหมคะ?
หลายคนสะดุ้งหลายคนสะดุ้งว่าเฮ้ย ฉันอาชีพฉันยังอยู่ดีหรือเปล่า ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกสั้นๆเลยว่า ยังไม่ต้องไปกลัวมันนะครับค่ะอะฮะค่ะใช่ อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าคนที่เขาสร้างมันขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เพื่อให้ มาเป็นผู้ช่วยมนุษย์ นะครับ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามันมีสถิติคือ ห้า วันน้อง สามารถเข้าถึงคนใช้เนี่ยเป็นหลักล้านต่อวันเลย อืม
แล้วก็หลังจากนั้นคือใช้เวลาแค่ไม่เท่าไหร่ก็เข้าถึงผู้ใช้ในหลักร้อยล้านอีกสิบ ล้านอีกอะไรอย่างนี้ อืม

เร็วที่สุดมันก็ เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบสร้างความฮือฮาในเรื่องนี้มาก ใช่ อืม
มันมีเหตุผลอื่นไหมคะที่มันทำให้น้องเขาเนี่ยคือเหมือนแบบได้รับความนิยมแล้วก็กลายเป็นกระแสขนาดเนี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ สื่อสารด้วยภาษา มนุษย์ ออกมาแยกไม่ออกเลย ว่าเป็นคนเขียน หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เขียน
ช่วยแต่งเรื่อง จินตนาการต่างๆ มันตอบออกมาได้ราวกับว่าเขามีจินตนาการของเขาเอง อือฮึค่ะ
แต่จริงๆเราไม่ใช่นะ จริงๆเราไม่ใช่จริงๆคือเขาไปประมวลสิ่งที่เคยเห็นเคยอ่านมาก่อน อ่าฮะค่ะ

ริง ๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน เป็นจุดจุดต่างสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นที่เราไม่เคย เห็นมาก่อนครับ อืม ค่ะ อ่า
เขาเอาข้อมูลเหล่านี้ในการเรียนรู้เนี่ยเอามา จากไหนอะ อืมอืม
เอามาจากคลัง หนังสือบทความที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่นะ ค่ะค่ะอือ
เขาอ่านบทความข้อความเนี่ยเป็นหลักแสนล้าน เป็นหลักแสนล้านประโยคแสนล้านคำอืม
เพราะ ฉะนั้นเขาจะรู้จักคำทุกคำรู้ว่าคำไหนเชื่อมโยงคำไหนในบริบทต่างๆกัน นะครับ ค่ะ ค่ะ
พูดมาพูดพูดพูดพูดมาเขารู้เลยว่าคำต่อไปจะพูดว่าอะไร
เพราะว่าเขาเห็นตัวอย่างมาเยอะมากจากการอ่านหนังสือครับ

แต่ว่าเขาไม่ได้อาจจะมีความเข้าใจในเรื่องของมิติของความสัมพันธ์กันระหว่างมนุษย์จ

ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่พัฒนาเป็นตัวเจ๋งๆอยู่บ้าง ครับ
ที่ผมเห็นเยอะๆที่จะนำมาพูดให้ตัวอย่างให้ดูในวันนี้ก็มีอยู่สองส่วนอือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอนะครับลองนึกถึงตัวอย่างการใช้งาน ค่ะ ค่ะ
ผลิต ของออกมาแล้วมีรอยแตก ไม่ได้ มาตรฐานขนาดไม่ถูกอ่าฮะอืมค่ะ
ไม่ว่าสมมุติเราเข้าไปติดต่อกับบริษัทต่างๆ
ก็ลด แรงงานคน ที่ต้องทำงานซ้ำๆลง ไปได้ครับ อืม อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยแล้วกัน แล้วก็มี ความแม่นยำสูงนะ ค่ะ
ดึงข้อมูลสำคัญจากเอกสารเหล่านั้นออกมา ทำความเข้าใจ ค่ะ
นะครับลองยกตัวอย่างเช่นอาจจะนึกถึง บิลเงินสดใบเสร็จรับเงินต่างๆ นะ ค่ะ
เอกสารทางบัญชี ที่เราต้องเอาไปใช้เข้าระบบบัญชี นึกออกไหมฮะ อือฮึค่ะ
เราถ้าในแต่ก่อนเนี่ยเราต้องเอาคนมานั่งอ่าน นั่ง ดูพิมพ์ตัวอักษร อ่าน ลายมือ ค่ะ อ่าเพื่อ กรอก อือฮึ
เอามาทำความเข้าใจว่าอ๋อตัวเลขเนี้ยคือเลขภาษีนะอันนี้คือราคารวม อันนี้คือ เลขวันที่ ค่ะอืม อืม
พอเข้าใจปุ๊บเราสามารถที่จะเอามันเอาข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลต่อยอดไปได้ ค่ะ
มันทำให้เราสามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น ประมวลผลได้ง่ายขึ้น ค่ะ
และนำไปสู่ เอ่อเขาเรียกว่าองค์ความรู้ใหม่ๆในเชิงธุรกิจได้
มันไม่ได้เหมือนกับมันมาแทนแรงงานคนก็จริงแต่เป็นแรงงานที่ทำงานซ้ำซากจำเจ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำงานนะตรงนั้นน่ะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้ อืม
มีเวลาเพิ่มขึ้นพัฒนา อย่างอื่นเพิ่มขึ้น ใช่
มาทำให้เอ้ยเรา ตกงาน หลายคนก็กลัวกัน
ใช่ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก คือตอนที่ เรามีอินเทอร์เน็ตเนาะ ช่วงนี้ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาใหม่ๆเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วประมาณนั้นนะครับค่ะ

มันจะทำให้อาชีพบางอาชีพหายไปหรือเปล่า

อย่างสมัยนี้เรานึกดูเอ่อเราไม่เอ่อไม่ค่อยเห็น
อะไรอะร้านเช่าวิดีโอเดี๋ยวนี้ไม่มีละ ค่ะ

คือมันมีอาชีพแล้วก็อะไรบางอย่างที่มันหายไป
เดี๋ยวนี้มีใครซื้อแผนที่เป็นกระดาษไหม ไม่มี

เรา มนุษย์เนี่ยก็จะต้องปรับตัวตามไปด้วย ค่ะ
จริงๆแล้วผมมองว่าคนจะได้ไปทำงานที่เขา happy มากขึ้น ค่ะ
หรือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดหรือเพื่อนที่แบบคอยทำงาน
ที่เราอาจจะไม่ได้อยากจะใช้แรงเราทำ

จะได้เอา เวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น ใช่
ใช่ครับ ผมมองว่า เอ่ออีกภายใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ค่ะ
เราจะมองย้อนกลับมาถึงถึงวันเนี้ย
เหมือนกับลองคิดดูตอนนี้เราย้อนกลับไปตอนที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ต

เราอยู่ได้ยังไงนะตอนนั้นนึกภาพไม่ออกอยู่ได้ไหม
นึกไม่ออก แล้วเขาทำอะไรกันวัน ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะเรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่กับมัน
จนเรามองย้อนกลับมาแล้วเราคิดไม่ออกเลยว่าเฮ้ยตอนนั้นเราใช้ชีวิตอยู่ไปได้ยังไง
เพราะฉะนั้นคือผมอยากจะให้ทุกคนที่ฟังเนาะ
คือหนึ่งคือต้องเปิดใจ ยอมรับ แล้วหาวิธีเอามันมาใช้เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นบริษัท
ค่ะ แต่บริษัทยิ่งต้องแข่งขันเลยเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้
ไม่ไม่ยอมเอ่อรับปรับใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้า มาใหม่เนี่ยคู่แข่งเขาใช้ ค่ะ ใช่
แล้วเราตามไม่ทันนะไม่เป็น ปัญหานะครับ แล้วก็ ส่วนที่สองที่ที่ผมต้องระวังนิดนึงก็คืออืมค่ะ
เรารู้แหละว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามันมีทั้งคุณ ทั้งโทษ ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคือการรับรู้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ครับ ต้องเลือกรับรู้ข้อมูลแล้วก็ไต่ตรองให้ดี ค่ะ
ทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีใหม่ออกมา มันจะมีหมดแหละว่าเอ้ยประโยชน์คืออะไร ค่ะ
แล้วก็จะ มีคนที่แบบหวาดกลัวว่าเฮ้ยมันจะมาทำอย่างงุ่นอย่างนี้ โลกจะไม่ดี ใช่ ค่ะอืม
นะครับ ตรงเนี้ยก็ต้องเอ่อใช้วิจารเอ่อวิจารณญาณในการรับสื่อนะครับ ดูให้ดีว่าเอ้ยมันออกมาจากแหล่งไหน ค่ะ
มันถูกต้องมันเป็นไปได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะส่งต่อ
ภาพที่จะเปลี่ยนไปในอนาคต มันจะเปลี่ยนไปยังไง
แล้วมันจะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมากๆ นะครับจนจนในอนาคตเนี่ยผมว่ามันเรียกว่าอาจจะกลายมาเป็นคล้ายๆกับมนุษย์ย่อมๆตัวหนึ่ง ค่ะค่ะ
หรือเป็นเพื่อนเราคนหนึ่ง นะครับที่คอยช่วยเราตลอดเวลาทั้งวันไม่ใช่ เฉพาะเรื่อง งานเนาะ ค่ะ อือ ฮึ
เรื่องของการใช้ชีวิตวางแผนชีวิตตัดสิน ใจต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอนาคตเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่ะ อืม
เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก ผมว่าในอนาคตอีก สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปี ข้างหน้าเนี่ย ค่ะ
ผมว่าพวกเราเนี่ยยังจินตนาการกันไม่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ตอนนี้หลาย ๆ บริษัทเริ่มหัน มาให้ความสำคัญก็คือ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่น็อตมากเลยนะคะที่มาร่วมแชร์กับเรา ครับยินดีครับ
แล้วก็ใช้มันเป็นพันธมิตรยังไงให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับเราในอนาคตนั่นเองนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ